อย่างที่บอกนะคะ double big surprise ค่ะ
ทนายอนัญชัยจับมือแน่นเลยกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะคะ
ยื่นเรื่องเอาผิดนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินและกตรอีก เก้า คน
สำหรับการแต่งตั้งผบตรขออภัยการโหวตเลือกเนาะ
ผบตรคนที่สิบสี่แบบมิชอบนะคะ
แววว่าจะลามไปถึงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วย

หัวหน้าพักเสรีรวมไทยพร้อมกับนายอนัญชัยชายเดช
ทนายความนะคะวันนี้นี่เปิดตัวคู่กันเลย

ยื่นหนังสือร้องสำนักงานคณะกรรมการ
ป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
เอาผิดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ในฐานะประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.
และคณะกรรมการอีกเก้าคน

ประกอบมาตรา แปดสิบสาม และมาตรา เก้าสิบเอ็ด ด้วย

คุณเศรษฐาต้องเลือกผบตรที่ลำดับอาวุโสสูงสุด
แต่กลับไปเลือกพลตำรวจเอกต่อศักดิ

และถ้าประชาชนเห็นว่าเข้าข่ายความผิด
ก็สามารถส่งไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ตรวจสอบตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปเลย
แถมยังมองด้วยว่านี่ถ้าให้นายกมีอำนาจตั้งผบตร.
แบบนี้ตำรวจก็คงไม่ทำงานให้ประชาชน
แต่คงหันไปดูแลนักการเมืองแทนหรือเปล่า
เมื่อตั้งรัดขั้นตอนอาวุโสได้
ก็พยายามเอาใจนักการเมือง

ต้องตัดสิทธิ์ในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งอีกสิบปี

นะในเมื่อคุณเศรษฐาไม่เชื่อผม

แล้วจะบอกให้ผม มีไมตรีได้ไง
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังพูดถึงเหตุการณ์เด็ก
ที่ไปก่อเหตุไล่ยิงที่สยามภารกรด้วย

จริงๆเนี่ยต้องให้หน้าที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ลงพื้นที่ไป มันทำงานกันไม่เป็น ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็มีอยู่ให้เขาทำหน้า
ที่ไป นะครับไม่ใช่นายกก็ไปผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ไป เอารัฐมนตรีอื่นก็ไปสสพรรคก้าวไกลก็ไปมันไป
ไมไอ้พวกไปหาแสงทั้งหิวแสงทั้งนั้น
ทนายอนัญชัยค่ะอธิบายด้วยบอกการเสนอชื่อของผบตร.
เมื่อขัดรัฐธรรมนูลเท่ากับว่าทูลเกล้าเสนอสิ่งมิบังควรให้เบื้องบน
เลยจะฟ้องมหนึ่งหนึ่งสองกับผู้แต่งตั้งค่ะ
เมื่อแต่งตั้งไม่ชอบและไปเสนอโปรดเกล้าเนี่ย
ผมอยากให้ทุกคนพิจารณาดูว่ามันบังควรหรือไม่บังควร
ถ้าไม่บังควรก็ว่ากันไป
ถ้าบังควรก็ว่ากันไปเดี๋ยวให้ตำรวจพิจารณาแต่ทำแน่ครับ

ส่วนประเด็นทนายอนัญชัยไหนมาแล้วขอถามเพิ่มหน่อยละกันกรณีบิ๊กโจ๊ก
เพราะว่าแหมก็ยังไงไม่รู้แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดกันมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้ว
อยู่ก็มีภาพโอบเอวหวานเจี๊ยบเกิดขึ้นระหว่างบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อ
เอาเรื่องนี้ทนายอนัญชัยบอกว่า
เมื่อก่อนฮ่องเต้ของผมจำได้ไหมจำโพสต์ได้ไหม ที่บอ กว่า เออ เออเขาคือแม่ทัพ อ่าใช่ ฮ่องเต้กับแม่ทัพเกา ทันธนูอะ
เมื่อแม่ทัพง้างเกาทันแล้วถึงแม้ฮ่องเต้จะสั่งให้หยุด
แต่ถ้าผมที่เป็นแม่ทัพมองว่าการตัดสินใจนั้นถ้ายิงออกไปแล้วศัตรูตายแล้วเราจะชนะศึกเนี่ย
ผมก็จะทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เมื่อก่อนฮ่องเต้ของผมคือบิ๊กโจ๊กแต่วันนี้ผมเปลี่ยนฮ่องเต้แล้ว
เต้ของผมคือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องหมางใจอะไรกับบิ๊กโจ๊กด้วย
แต่ผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นทนายให้บิ๊กโจ๊กและตำรวจแปดนายจริง
เป็นตั้งแต่ที่บิ๊กโจ๊กโทรหามาปรึกษาผมนั่นแหละ แล้วก็ที่มีใครบอกผมไปเรียกเก็บเงินผมได้เงินมาห้าล้านสิบล้านอะไรน่ะ
ผมไม่ได้ สักบาท คดีอาญาอยู่ที่เจตนา พูดถูกที่ว่ายังไม่ได้แต่งตั้งทนายเลยถูกไม่ผิดครับแต่ว่านัยยะสำคัญ
เขามีงานต้องทำเยอะเวลาผู้สื่อข่าว
ไปสิ มึงจะมาแจ้งความใครดำเนินคดีใครก็ไป มึงก็โม้ไว้นั่นแหละ big surprise big surprise อุบ
ก่อนฮ่องต้งฮ่องเต้แม่ทัพอะไรของมึง นะส่วนตัวนะกูว่านะมึงดูหนังจีนมากไอ้มึงดูหนังจีนมาก ก่อนหน้านี้จำได้ว่าเขา
บอกว่าเขาดีกันแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรต่างคนต่างส่งเพลงให้กันว่ายอมแล้วอะไรแล้ว อันนี้ศึกศึกใหม่ไหมคะหรือไง คนสะดุ้งเลยไงว่าเอ๊ะแบบนี้เป็นการแตกหัก
ในวงการทนายหรือเปล่าเนี่ยแต่พอพูดถึงคำว่าแตกหักเนี่ยคนก็เลยนึกถึงภาพเชื่อมโยงมาถึงในแวดวงการเมืองด้วย